ที่ผ่านมาที่สมุทรปราการค่ะ

แค้นใจมากทนไม่ได้
เอาน้ำมันบุกไปราดคามุ้งเลยกะจะให้ตายกัน
ยกครัวกลางดึกแล้วมีลูกนอนอยู่ด้วย
แต่ปรากฏว่าสามีเก่าค่ะตื่นขึ้นมาเจอซะก่อน
คว้ามีดไล่ฟันเอาปืนไล่ยิงซะจนบาดเจ็บกันไปโอ้โห
เรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ซอยวัดคู่สร้างในตำบลคลองบางปรากฏในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีแค่กองเลือดเหลืออยู่ที่บริเวณกลางถนนแล้วนะคะ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ผู้บาดเจ็บก็คือนายประยุทธ์แชล่มรักวัยสามสิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ไม่ทราบขนาดเข้าต้นขาขวาหนึ่งนัดค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุก็คือนายมนูอุ่นเล็กอายุสี่สิบห้าปี
เรื่องราวความเป็นมาก็คือว่า
นายมนูกับ นางกันนิกาหลำปุ่นวัยสามสิบหกปีเนี่ยนะ
เขาเป็นสามีภรรยากันค่ะมีลูกด้วยกันสองคนแล้วเลิกรากันไป
นางกันนิกาเนี่ยไปคบกับนายประยุทธ์ แต่แล้วก็เลิกกันอีก
กลับมาอยู่กับนายมนูที่เป็นสามีเก่า
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็นอนกันอยู่สี่คนพ่อแม่ลูกอยู่ในบ้าน
นายประยุทธ์ค่ะบุกมาที่บ้านเลยแล้วเอาน้ำมันเบนซินเนี่ย
ราดใส่ประตูแล้วจุดไฟทันที
แต่เคราะห์ดีเป็นจังหวะที่นายมนูสามีเก่าตื่นมาพอดีเลย
ก็เลยเปิดประตูแล้วก็ดับไฟไว้ได้ทันท่วงที
นายประยุทธ์ก็ยังไม่หยุดนะคะ
อาศัยจังหวะที่นายมนูเปิดประตูมาดับไฟเนี่ย
วิ่งเข้าไปราดน้ำมันถึงในมุ้งอีกรอบนึง
แล้วก็จุดไฟด้วยค่ะก็เคราะห์ดีที่ยังดับไฟทัน
คราวนี้แหละค่ะนายมนูสามีเก่าเห็นว่า
นายประยุทธ์เนี่ยนะ ตั้งใจจะเผาบ้านให้ได้
เอาแน่กะเอาให้ตายกันให้ได้เลยอะ

นายประยุทธ์ก็วิ่งหนีนายมนูก็
ไหนวิ่งไปไกลแล้วคว้าปืนเลยแล้วกัน
มีดมันไปไม่ถึงคว้าปืนยิงเข้าไปทันที

ซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยนะคะนายมนูที่เป็นคนยิง
ที่เป็นสามีเก่าเนี่ยนะไม่ได้หนีไปไหนหรอก
ก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพพระสมุทรเจดีนี่แหละ

โอ้โหบุกมาเผาบ้านสองรอบกันขนาดนี้ ขั้นนี้นะ

ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันก็ต้องป้องกันตัว

รู้สึกผิดเหมือนกันนะที่กลายเป็นเหมือนต้นเหตุ
แต่ถามว่าทำไมถึงเลิกรากับนายประยุทธ์ล่ะ
ก็นายประยุทธ์ชอบทำร้ายร่างกายไง
ซ้อมเขาตีเขาเขาจะไม่เลิกได้ยังไง

ติดคุกไปแล้วเพิ่งออกมาก็ทำแบบเดิมอีกเลย
เลิกดีกว่ากลับมาอยู่กับนายมนูสามีเก่าดีกว่า
สบายใจดีนายประยุทธ์ก็เลยแค้นใจ

เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวต้องคุมตัวนายมนูไว้ก่อนนะ
แล้วก็รอให้นายประยุทธ์อาการดีขึ้นก่อน
จะได้สอบสวนเพื่อแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป
เรื่องของเขาเราสามคนนี่ลงเอยไม่เคยดีนะ
คือมันไม่เคยดีตั้งแต่มันมีเรื่องเราสามคนแล้วล่ะ